หลังจากที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในศึกฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ
เรายังมีทวนาเมนต์สำคัญรออยู่คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ซึ่งทีมฟุตบอลทีมชาติไทยจะต้องปรับจูนอย่างไรบ้าง

นับเป็นบทสรุปที่ไม่สวยหรูครั้งหนึ่งของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเจ็ด
หลังทีมชาติไทยทำได้เพียงแค่อันดับสี่พ่ายคู่ปรับสำคัญอย่างทีมชาติเวียดนามในรอบแรก ศูนย์ต่อ
ก่อนจะพ่ายต่ออินเดียในเกมนัดชิงอันดับ สาม อีก ศูนย์ ต่อ หนึ่ง
ทั้งสองนัดทีมไทยไม่สามารถทำประตูได้ และนับว่าเป็นการพ่ายแพ้ต่อคู่ปรับสำคัญที่แฟนๆต่างคาดหวังอย่างมาก
นั่นทำให้อนาคตหลังจากนี้ของโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยเฮดโค้ชทีมชาติไทยต้องแขวนอยู่บนเส้นได้
ซึ่งแม้ว่ากุนซือรายนี้จะสอบผ่านในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพและไชน่าคัพแต่กลับพลาดในทัวร์นาเมนต์ที่เปรียบเสมือนการสอบปลายภาคทำให้โอกาสที่เขาจะได้
คุมทีมในทัวร์นาเมนต์สำคัญในศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกยังคงต้องรอลุ้นจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย กุนซือทีมชาติไทยเปิดเผยหลังจบเกมที่แพ้อินเดียว่าอนาคตหลังจากนี้ขอโฟกัสไปที่การเรียน Pro License ในช่วงที่สองที่จะต้องเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้
ส่วนการคุมทีมคงต้องให้สมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นผู้พิจารณา
ยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมไปก่อนนะครับ ก็คือการที่ต้องเดินทางไปเรียนโค้ชที่ โมดูลที่สองที่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอนาคตผม ยังตอบไม่ได้ครับผม
สิ่งที่แฟนฟุตบอลแสดงความกังวลอีกเช่นกัน คือคุณภาพเกมของทีมชาติไทยที่ไม่ดุดันเหมือนเดิม รวมไปถึงการจบสกอร์ของทีมที่ไทยไม่สามารถทำประตูได้เลยในทัวร์นาเมนต์นี้
นั่นจึงทำให้จากนี้คงจะต้องรีบปรับจูนแก้ไข ก่อนที่ทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้น
หนึ่งในนักเตะอย่างธีรศิลป์แดงดาเปิดเผยว่า

ยังคงมีเวลาให้ทีมชาติไทยแก้ไขข้อบกพร่อง
และเชื่อว่าช้างศึกตัวนี้จะกลับมาพังงาดได้
โอเคคิงครับครั้งนี้ก็ ก็ต้องขอโทษด้วยอะไร
ผลงานเราแบบอาจจะไม่ดีอะไรอย่างนี้อาจจะเล่นไม่ถูกใจ
อาจจะแบบผลการแข่งขันมันอาจจะออกมาไม่ดีอะไร
แต่ว่าก็อยากให้แฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ

เพราะผมก็พยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็
หวังว่าแบบตอนรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกอะไรอย่างนี้
ที่เราที่เราจะกลับมารวมกันอีก

เราจะมีวิธีการเล่นที่ดี
ก็หวังว่าแบบ แฟนบอลจะให้กำลังใจเราเหมือนเดิม ผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพส่งผลให้การจับสลากการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองทีมชาติไทยจะต้องอยู่ในโถจับสลากที่สามนับว่าเป็นงานหนัก
แต่ใช่ว่าช้างศึกตัวนี้จะลุกขึ้นอีกไม่ได้

ที่ต้องร่วมแรงร่วมใจปลุกช้างศึกตัวนี้ให้พังงาดอีกครั้ง